อีกหนึ่งเหตุการณ์คุณผู้ชมมาตั้งแต่ต้นปีเลยครับ

ลักลอบขนมาแต่ว่าพรางตัวไม่เนียนไงฮะ

นี่คุณขวัญคุณผู้ชมครับ

พลางตัวแล้วแล้วอัดเบียดแน่นมาเป็นปลากระป๋องเลยครับ

มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กและผู้ชายและผู้หญิงคุณผู้ชมครับ

แล้วรถเนี่ยนะฮะรถไม่ได้คันใหญ่อะ
อัดมาทั้งหมด สิบเก้า คนครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรถอะไรรถอะไร

เจ้าหน้าที่สามารถที่จะไปสกัดจับได้เป็นกระบะสามคัน
ลอบขนแรงงานต่างด้าวเข้ามาแบบนี้

แล้วเบียดอัดกันมาแบบนี้อันตรายมากนะครับ

สกัดขบวนการแรงงานเถื่อนถ้าพูดภาษาชาวบ้าน
ก็คือลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายนะฮะ
ลัดเลาะมาจากชายแดนแม่สายที่เชียงราย
และปลายทางคือเขาจะพากันไปส่งให้กับนายจ้างที่เชียงใหม่ครับ
ถนนเส้นนี้คุณผู้ชมครับถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์
ตำบลแม่ข้าวต้มในตัวเมืองนะครับ
เจ้าหน้าที่จังหวัดเชียงรายก็สกัดจับได้อย่างที่บอกครับ
มีแรงงานต่างด้าวพอเอาลงมาจากรถ
มีทั้งผู้ใหญ่วัยรุ่นแล้วก็มีทั้งเด็ก
เด็กตัวเล็กเลยมีทั้งผู้หญิงและผู้ชายครับ
ชีวิตสารภาพบอกว่าเขาพากันมา
แอบเข้าเมืองมาจากชายแดนแถบแม่สายและจะไปที่เชียงใหม่ครับ
เบื้องต้นถูกตั้งข้อหาร่วมกันช่วยเหลือซ่อนเร้น
เพื่อให้คนต่างด้าวพ้นจากการจับกลุ่มตัวนะครับ
แล้วพาทั้งหมดส่งดำเนินคดีโรงพักบ้านดู่
แล้วก็มีการประสานกับทางพมจังหวัดก็คือพัฒนาสังคม
และความมั่นคงของมนุษย์เพื่อร่วมตรวจสอบเพิ่มเติมว่า
เหล่านี้เข้าข่ายเข้าเกณฑ์ค้ามนุษย์หรือไม่
เพราะถ้าเข้าเกณฑ์โทษหนักขึ้นและคงต้องดำเนินคดีกวาดล้างให้สิ้นซาก
นี่เพิ่งเปิดปีใหม่ไม่กี่วันเนี่ย เอาเลยเหรอเนี่ย อ้อ
ก็เอาจังหวะอย่างนี้แหละค่ะที่คนกำลังเดินทางกันเยอะ
บางทีก็อาจจะเล็ดรอดได้ไง นะคะ ครับ